เรามาติดตามข่าวใหญ่ที่เป็นพาดหัวอยู่ตรงนี้นะครับ
รายเดอร์แค้นบุกฟันเจ้าของร้านอาหารหวิดตายเลยนะคุณนะ
เรื่องนี้นะครับเป็นเหตุอุกอาจที่รายเดอร์รับส่งอาหารค่ายหนึ่ง

เพราะว่าเจ้าของร้านอาหารโทรแจ้งต้นสังกัด

แล้ววันต่อมาเขาก็เลยมาสางแค้น

กะจะแทงจะฟันเจ้าของร้านทั้งผู้หญิงผู้ชาย

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ประทึกกันนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ระทึกจริงนะครับ

ถืออาวุธมีดยาวเป็นฟุตมาด้วยนะครับ

เดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นนะเจ้าของร้านอาหารที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย

คุณดูสิเข้ามาเนี่ยจะจ้วงแล้วนะ

ดีที่ผู้ชายเนี่ยซึ่งเป็นแฟนเนี่ย
มาดึงมือของรายเดอร์คนนี้ไว้ได้ก่อนเนี่ย

เจ้าของร้านอาหารที่เป็นผู้ชายใช้มือเปล่าในการจับมีด

แล้วรายเดอร์คนนี้ยังจะไล่แทงยังจะไล่ฟันกะ

ถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านผู้หญิงไม่วิ่งกระโดดออกไปนอกหน้าต่างนะ

จะโดนจ้วงแทงด้วยซ้ำเหตุระทึกจริงนะครับ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของร้านแห่งนี้นะครับ
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับแปดธันวาคม

หนุ่มรายเดอร์คนนี้บุกเข้ามาในร้านอาหารตามสั่ง
ภายในคอนโดย่านบรมราชชนนานีปิ่นเกล้ากรุงเทพนะครับ
แล้วก็เอามีดสปาต้ามาไล่แทงไล่ฟันเจ้าของร้าน
ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าผู้หญิงวิ่งออกจากร้านไป

โอ้โหไม่อยากคิดภาพเลยค่ะคือโดนแทงแน่
ใช่ฮะแล้วก็ไปตะโกนเรียกรอปภให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ

ทีมข่าวของเราได้พูดคุย
โทรไปพูดคุยกับเจ้าของร้านอาหาร
ที่รอดชีวิตมาได้หวุดหวิด
ฝ่ายชายน่ะ โดยเฉพาะฝ่ายชาย

แต่ฝ่ายหญิงบอกว่าคุยกับแฟนหนูแฟนหนูโดนหนักเลย
นิ้วเกือบขาดเย็บไปยี่สิบกว่าเข็ม
ตรงคอตรงหน้าตรงแก้มโดนบาดโดนแทงอีกนะครับ
คุณผู้ชมเขาเปิดใจกับทีมข่าวของเราว่ายังไงฮะ
ให้คุณผู้ชมไปฟังกันเลยนะครับ

มาเดินเข้ามาครับแล้วก็พอใกล้ถึงร้านก็วิ่งเข้ามาทำร้ายเลย วิ่งเข้ามา
แบบจะมาฟันแฟนผมผมเห็นผมก็เลย
ฟันเข้าที่มือนิ้วนิ้วก็เกือบขาดอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลือดไหลเต็มเลยครับผม ครับหลังจากนั้นเขาคนร้ายก็พยายามจะปาดคอผม ครับเพื่อเพื่อจะฆ่าให้ตายครับพยายามจะปาดคอผมผมก็เบี่ยงหลบทันก็เลยได้แผลมาตรงแก้มครับ

โอ้โหคนที่รอดชีวิตมาอย่างวุดวิ
เจ้าของร้านผู้ชายคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่า
เขากะจะเอาพวกผมให้ตายมาถึงก็จะแทงจะจ้วงเลยนะฮะ
จะฟันเลยนะครับนี่ถ้าผมไม่เอามือไปรับนะ
ผมก็ไม่รู้จะปกป้องแฟนผมได้ยังไง
นักข่าวของเราเนี่ยตอนคุยอยู่ก็บอกโหเรื่องนี้มันอุกอ่านจริงนะพี่นะครับ
แล้วพี่คิดยังไงถึงไปรับมีดแทนแฟน
นี่ฟังเสียงตัวฝ่ายชายเขาอีกนิดนึง
ที่เขาต้องรับมีดแทนแฟนเพราะเขาต้องปกป้องแฟนเขาไงคุณ
งั้นแฟนสาวเขาอาจจะตายก่อนแน่นะฮะเอาฟังเสียงนะครับ
ทำไมถึงกล้าที่จะแบบเข้าไปแบบต่อสู้หรือป้องกันอะไรอย่างนี้
เพราะว่า คือเขาถือมีดอะเราไม่กลัวหรอกว่าแบบเฮ้ยเราจะไม่มีชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็กลัวเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนั้นเหมือนมันเป็นอัตโนมัติเลยครับผมก็
มันเกิดขึ้นเร็วมากครับแล้วก็เป็นอัตโนมัติเลย
แล้วก็รู้สึกตัวอีกทีว่าผมก็คิดว่าผมต้องตายแน่ในวันนี้
แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าผมต้องช่วยต้องต้องช่วยเขาผมจะปล่อยให้เขาเจ็บไม่ได้ นะฮะ
ตอนนั้นเขาบอกเขาคิดว่าเขาต้องตายแน่เลยนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บหนักนะฮะหาหมอมาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ย้ายออกจากร้านอาหารตรงนี้แล้วไปพักอยู่บ้านญาติก่อนเพราะกลัวเหลือเกิน
คือเขาบอกว่าผมไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้แล้วก็ไม่ใช่แค่ผมนะที่กลัว
ตอนนี้ลูกบ้านคอนโดเขาก็กลัวว่าคุณคิดดูสิ
แต่เขาสามารถเดินผ่านรอปภเข้ามาได้จนมาหลังคอนโดมาที่ร้าน

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเรามาดูสาเหตุว่าทำไม
คือต้องย้อนไปถึงวันอังคารที่เจ็ดธันวาคมนะครับ

คือรับออเดอร์จากลูกค้าแล้ว
เพื่อจะสั่งอาหารจากร้านนี้นะครับ
หนุ่มรายเดอร์รายนี้ไปจอดรถเพื่อรอรับอาหาร
ตามสั่งที่ร้านแห่งนี้ในช่วงเที่ยงของวันที่เจ็ดธันวาคม
แต่ทีนี้ครับมันมีกฎของร้านอาหารร้านนี้อยู่ที่ว่า

แล้วคุณค่อยเดินเข้ามาแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง
เพราะมันเป็นมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้า
ต้องเดินเข้ามารับอาหารที่คุณสั่งที่ลูกค้าสั่งไว้ที่ร้าน
แต่ตัวรายเดอร์คนนี้ไม่ยอมเดินมาที่ร้าน
โทรศัพท์เข้ามาหาเจ้าของร้านบอกว่าเอาไปส่งให้หน่อย

คือจะให้ร้านเอาออกไปส่งให้ถึงรถ
ใช่ครับทีนี้ร้านอาหารบอกไม่ได้มันเป็นกฎของร้านเหมือนกัน
คุณต้องเดินเข้ามา ผ่านป้อมรอปภอะไรก็ตามเข้ามาแค่ร้อยเมตรเอง
คุณต้องมารายเดอร์ไม่พอใจ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ร้านเขาบอกด้วยว่าลูกค้าเขาเยอะมากช่วงเที่ยงไง
ทำออเดอร์อยู่กำลังยุ่งอยู่เลยค่ะ

รายเดอร์คนนี้บุกเข้ามาบุกเข้ามาด่าทอคุณ
มาตะโกนโหกเวกโวยวายด่าทอเจ้าของร้านเลย
เฮ้ยแค่นี้เหรอทำไมเอาไปส่งไม่ได้ยังไงเนี่ย
แล้วคุณเข้ามาหาเรื่องประชิดตัวแบบนี้
แล้วก็ด่าทอเจ้าของร้านทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ย
ทีนี้ครับสักพักหนึ่งตัวฝ่ายเจ้าของร้านเอง
พยายามให้รายเดอร์ใจเย็นใจเย็นแล้วก็ลากตัวไปข้างนอก

เพราะว่าลูกค้าในร้านตกออกตกใจ
แล้วเจ้าของร้านอาหารก็เลยโทรไป
โทรไปที่ต้นสังกัดบอกว่าเจอพฤติกรรมของรายเดอร์เป็นแบบนี้
ต้นสังกัดจะแก้ไขอย่างไรให้หน่อย
ท้ายที่สุดต้นสังกัดให้คนอื่นมารับออเดอร์แทนรายเดอร์คนนี้
แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวว่ารายเดอร์คนนี้
น่าจะถูกต้นสังกัดแบน ไล่ออก

รายเดอร์ก็กลับมาด้วยความแค้น
พร้อมจะมาบุกแทงบุกฟันเจ้าของร้าน

ตอนนี้มีการแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
อย่างที่คุณอายาบอกทั้งเจ้าของร้านเอง
ลูกบ้านในคอนโดกลัวหมดเลย
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มให้ได้โดยเร็วนะฮะ
ใช่ค่ะขอให้ตามจับได้เร็ว